ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

เกมที่อาศัยเพียงความถนัดความรักความ
สามัคคีของคนในครอบครัวแค่ทำให้ได้เพียงสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวังของทุกครอบครัวที่มีวิกฤต
เกมต่อชีวิตเกมที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวครับ
คุณผู้ชมครับปัญหาก็เหมือนกับก้อนหินที่เราแบกไว้
ก้อนหินใหญ่บ้างเล็กบ้างแล้วแต่ชะตาของแต่ละคน
ปัญหาอาจจะแก้ได้ยาก
แต่ความเหน็ดเหนื่อยจากปัญหาแก้ได้ด้วยความรักจากคนในครอบครัว
เราไปชมเรื่องราวนี้พร้อมกันก่อนครับ
ผมเป็นห่วงอนาคตของทุกคนในครอบครัวครับ
ผมห่วงว่าผมจะไม่มีเงินไม่มีงานมาเลี้ยงเมียเลี้ยงลูกและหลานครับ
ผมห่วงว่าผมจะหาเงินมาใช้หนี้เขาไม่ได้ครับ
ผมกลัวจะเป็นภาระของครอบครัวครับ
แล้วผมก็ห่วงว่าบ้านที่อยู่ทุกวันนี้ ผมกลัวไม่ปลอดภัย เป็นอันตรายกับทุกคนครับ
ครอบครัวผมอยู่ในบ้านหลังนี้แปดคนครับ มีเมียผมชื่อนางแหวว มีลูกสาวอีกสองคนชื่ออ้อม
คนที่สองก็ชื่อลำไย แล้วอ้อมมีลูกชายอยู่หนึ่งคนชื่อน้องตาม
ส่วนลำไยก็มีลูกอยู่สองคน คนโตชื่อน้องบิว คนเล็กชื่อน้องเสก แล้วก็มีหลานมาอยู่ด้วยอีกคนนึง เป็นลูกของลูกสาวคนโต ชื่อน้องทีน
ผมก็มีอาชีพหลักๆ คือทำนา แต่ผมไม่มีที่ของผมหรอกครับ ผมไปเช่าเขาทำก็ไม่มีเงินลงทุน ผมก็ไปกู้ธนาคารมา
นอกจากทำนาแล้วผมก็ต้องหารายได้ทางอื่นเพื่อมาช่วยครอบครัว
เช่นหารับจ้างตัดอ้อยถอนมัน
เวลาหน้าฝนผมก็เข้าป่าชุมชนไปหาเห็ด
หาปลาหวานแห มันก็ได้แค่พอกิน
ผมทำนานแล้วขาดทุนก็ทำให้ผมเป็นหนี้ประมาณสองแสน
เวลางานในสวนในไล่เขาต้องการแรงงานเยอะ

ตั้งแต่เล็กจนโตเห็นพ่อทำงานหนักมาก
พ่อไปตัดอ้อยถอนมันหนูก็จะตามไปตลอด
พยายามตัดให้มันช่วยพ่อได้หลายอะจ้ะ
วันไหนที่ไม่มีงานรับจ้างพ่อก็จะพาไปทอดแหหาปลา
หนูกับน้องก็ไปไปช่วยพ่อปลดปลา
ถ้าได้เยอะก็แบ่งไปขายนิดหน่อยค่ะ
และถ้าหวานได้มาน้อยก็จะเอาไว้กินเอง
นอกจากหาปลาแล้วพ่อก็จะพาไปหาเห็ด
ส่วนเมียผมก็มีอาชีพทอเสือ
ตอนจะทอเสือก็ต้องไปหากบ
ผมก็ต้องออกไปกับลูกสาว
เวลาไปถอนกกก็ขึ้นรถซาเล้งไปกับพ่อกับน้อง
เดินทางไปประมาณสักโลสองโลนี่แหละจะจะถึงหนองน้ำ
เวลาไปถอนก็จะไป
สี่ ชั่วโมงแล้วก็กลับค่ะ
ฉันมีอาชีพทอเสือ

ว่าได้วันละสองผืนจ้า

หนูและน้องเห็นพ่อแม่ลำบากก็อยากช่วยหาเงินเข้าบ้าน
หนูกับน้องเลยมาทำขนมโคกขายหน้าบ้านกันจ้ะ
ก็ขายสามโมงเช้าถึงห้าโมงเช้าจ้ะ
เกาะยอด

แล้วก็ขาชาปวดขาลุกไม่ขึ้น
ตอนนั้นนั่งทอเสืออยู่

แล้วก็หันใจไม่ออก
แม่ก็บ่นว่าปวดขาปวดขา
แม่แกก็ทอช้าลงช้าลง
หนูก็เลยหาแม่จะพาไปโรงพยาบาล
ต้องพาไปหาหมอ ขาเขาขยับไม่ได้เลย
หมอก็ตรวจเป็นฝีในตับ
ก็ต้องนอนรักษาตัวอยู่เดือนนึง
ผมต้องไปนอนเฝ้าลูกสาวไปเฝ้า

พอไปเฝ้าเองผมก็ไม่ได้ทำการทำงานครับ

ทุกวันนี้ผมก็ยังเป็นห่วงมากครับ
ร่างกายเขาไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนเดิมแล้วครับ

แม่แหววเขาสุขภาพไม่ค่อยดีหนูก็เป็นห่วงเขาจ้ะ
ก็กลัวนะคะกลัวแม่จะไม่ได้อยู่กับเราค่ะ
อ้อมกับลำไยผมก็เป็นห่วงอนาคตเขานะ
เวลามีงานมีการผมก็อยากพาลูกผมไป

จะได้มีเงินมาเลี้ยงลูกของอ้อมและลำไยครับ

ผมต้องดิ้นลนทุกวิถีทางเพื่อจะได้เงินมาเลี้ยงหลาน
ทุกวันนี้เรากลายเป็นภาระพ่อ
เพราะว่าต้องหาเงินให้หลานไปโรงเรียนค่ะ
เราก็ช่วยแกทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่เราก็พยายามจะช่วยสุดความสามารถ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

ต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
มีงานตรงไหนแกต้องรีบไปทำให้มันแล้ว
จะได้เงินมาให้หลานซื้อขนมไปโรงเรียนจ้ะ
เวลาไปช่วยพ่อทำงาน
เห็นแกเหนื่อย อยากให้แกพักผ่อนบ้างไม่อยากให้แกเหนื่อยมาก
จากปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอกินไม่พอใช้แล้ว
ผมยังมีปัญหาเรื่องบ้านฝนตกมาทีน้ำก็ไหลเข้าบ้านท่วมบ้าน
ทีฝนตกตอนกลางคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนต้องซับน้ำเช็ดน้ำตลอดครับ
ก็ช่วยกันทั้งบ้านนะครับทั้งลูกทั้งหลานทั้งผมทั้งเมียผมแหละ
ก็ต้องตื่นมาช่วยกันเอาผ้าบิดวิดตักน้ำออกจากบ้านกันจ้ะ
น้ำไหลเข้ากลัวจะโดนปลั๊กไฟพัดลมกลัวจะดูดลูกดูดหลาน
ถ้าผมมีเงินสักก้อนนึงผมจะเอาไปใช้หนี้
เพราะผมติดหนี้เขาอยู่สองแสนหลายปีแล้วครับ
ถ้ามีเงินเหลือเยอะกว่านั้นผมก็จะเก็บไว้ให้หลานเรียนหนังสือ
ถ้าหากว่าผมเป็นอะไรไป ผมกลัวหลานผมจะไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วผมก็อยากจะมีเงินมาปรับปรุงบ้านยกพื้นบ้านให้สูงขึ้นครับ
เวลาฝนตกน้ำไหลเข้าแล้วผมกลัวจะเป็นอันตรายกับลูกกับหลาน

หลานสี่ครับ หลานอีกสี่ปลูกข้าวเหรอครับที่บ้าน

ข้าวของเราตอนนี้ขายได้เท่าไหร่ครับลุง
ก็ถ้ามีราคามันก็ขายได้
ถ้าราคาน้อยบางทีก็เก็บไว้กินบ้างครับ
เอาได้สุดเลยครับปีหนึ่งได้สัก

แล้วมีอาชีพอะไรสำรองไหมครับลุงจ๋า
ก็มันมีรับจ้างทั่วไปนะ

ใครจ้างอะไรก็ไปถอนมันตัดอ้อยก็ไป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
ค่อยขยับทีนิดทำต่อไปสักถึงเย็น

แล้วทำไมยังต้องฝืนไปทำอยู่

ของบ้านแล้วรายได้เสริมก็มาจากป้าแหววช่วยทอเสื่อเหรอป้าเหรอ มันเป็นเสื่ออะไรครับ ฮะ กก ก็กกแถวแถวบ้านนะสิ ใช่ไหมตัดมา ทำยากไหมเสื่อ จ้ะ เสื่อกกจ้ะ เสื่อทอกกเลยจ้ะ จ้ะ จ้ะ จ้ะ
ป้าแหวว ก็ใช้เวลาอยู่จ้ะตอนที่ร้อยเชือกจ้ะ มันต้องร้อย
ถีบนู่นนี่นั่นยากอยู่เหมือนกันนะ มีตัวอย่างมาใช่ไหมขอดูหน่อยขอดูหน่อยจ้ะ จ้ะ
โอ้แบบนี้นี่เองคุณผู้ชมนี่ผืนนี้เท่าไหร่อะครับ

ได้ไหมผมซื้อ สองร้อยได้ไหม
ก็ได้เยอะก็โอ้ จ้ะ
โอโคโอด้วยนะโอด้วยนะเออ ฝากไว้ด้วยนะครับกับอาชีพทอเสื่อนะฮะ
เพราะว่าจริงแล้วนี่ก็เป็นงานหัตถกรรมงานฝีมือเลยเนอะ

พอหมอบอกงั้นแล้วรักษายังไงได้อยู่

เคยเครียดจัดถึงขนาดไหนครับ
เครียดจัดคือมีวันหนึ่ง
บอกลูกหลานว่าเดินไปซื้อของก่อนนะ

ไปก็ไปลูกหลานก็ตามหา
แล้วเขาก็บอกว่าไปเห็นแม่

ลุงดำแล้ววันนั้นลุงดำอยู่ด้วย
ในเหตุการณ์ลุงปลอบใจป้าแหววยังไงบ้างครับวันนั้น
ก็วันนั้นผมก็เลยบอกว่า
จะทำไปทำไมลูกหลานก็ยังเล็กอยู่

ที่วันนั้นที่ทำให้ป้าไม่ฆ่าตัวตายป้านึกยังไง

ที่บอกว่าอ้อมเนี่ยนอกจากรับจ้างทั่วไปแล้วอ้อมยังช่วยทำอะไรอีกครับ

แล้วพอมีงานให้ทำไหม
มันก็นานทีมีจ้ะ
ในฐานะเป็นลูกเห็นพ่อกับแม่ทำงานหนักขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ห่วงแกจ้ะ เห็นแกทำงานหนักก็
อยากช่วยแกก็ช่วยไม่ค่อยได้มากเท่าไรก็อยากช่วยจ้ะ ก็รักแกมาก

ก็รักพ่อ ก็เวลาพ่อมีงานส่วนมากหนูก็จะไปกับพ่อค่ะ

ลำไยวันนี้หนูมีอะไรอยากจะบอกกับพ่อบอกเลยลูก
หนูรักพ่อนะไม่อยากให้พ่อทำงานหนัก

ห่วงอะไรครอบครัวมากที่สุดครับ
เรื่องหนี้เกิดถ้าเป็นอะไรไปก็ไม่มีคนจะหาเงินมาใช้หนี้ได้ละ

ซึ่งกู้มาทำอะไรครับลุง
กู้มาทำนารักษา สาเมียเนี่ยครับ

เพราะว่าถนนมาทีหลังไงมันมาสูงกว่า ฝนตกมามันก็น้ำมัน ลาดลงเข้าบ้านเลย
ถ้าฝนมันตกกลางค่ำคืนทำไงอะลุง
พากันลุกยกปลั๊กไฟขึ้นบนหมด

ก็ประมาณถึงตีสองนะครับได้นอน
แล้ววันนี้ถ้าได้ทุนไปต่อชีวิตลุงดำคิดว่าจะนำทุนไปทำอะไรครับ
ตอนนี้ก็คิดว่าถ้าได้ทุนไปก็จะเอาไปใช้หนี้ก่อนครับ
ที่เหลือก็จะไว้ให้ทุนนักเรียน ไปโรงเรียนครับ
ก็ถ้าเหลือจากเด็กก็คิดว่าจะต่อเติมบ้าน
จะทำยกบ้านให้สูงขึ้นนะครับพื้นบ้านเพื่อน้ำจะได้ไม่ท่วม
กลัวว่าเกิดเราหลับเพลินปลั๊กไฟอยู่ข้างล่าง
น้ำเข้า ช็อต ทั้งบ้าน ช็อตทั้ง บ้าน
ขอบคุณสำหรับเรื่องราวนะครับลุงจ๋า

คุณผู้ชมครับกำลังใจเป็นสิ่งสำคัญ หลายครั้งที่คนในครอบครัวล้มลง เพียงแค่กำลังใจดีๆจากคนที่เรารักก็สามารถพลิกความรู้สึกที่จมดิ่งให้กลับลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง
ช่วงหน้าครับเรามาเอาใจช่วยครอบครัวของลุงดำจากบุรีลำให้สามารถพิธีโจทย์ได้ทั้งสี่ข้อเพื่อคว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทในเกมต่อชีวิตสักครู่เดียวครับ
กำกกและนำไปตากบนลาวจำนวนสามสิบห้ากรัมภายในเวลาสามนาทีครับ

มาแล้ว
วินาทีที่สำคัญที่ครอบครัวของลุงดำนะครับจากจังหวัดบุรีรำจะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกต้องสี่ข้อเพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
วันนี้ครอบครัวเตรียมตัวมาดีไหมครับลุงดำ

แนวทางคำถามคำตอบคงเตรียมกันมานะครับ
สู้ให้เต็มที่นะมีโอกาสแล้วใช้โอกาสให้ดีที่สุดนะครับ
เป็นกำลังใจให้ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญลุงดำมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดนะลุงมีด้วยกันห้าเรื่อง

ถ้าลุงดำเห็นว่าเรื่องที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ย

ฉันตอบได้ลุงเลือกเรื่องนั้นที่ลุงมั่นใจที่สุดนะครับ
แล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้สมาชิกในบ้านกันแล้วกันนะครับ

เลยครับ เรื่องที่หนึ่ง

เรื่องที่สองสถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรำ
เรื่องที่สามพรศักดิ์ส่องแสง
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าวอเล็กบอล
ที่สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ครับ

สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรำครับ
ลุงทำไมลุงเลือกเรื่องนี้ครับ

ใช่ไหมเพราะบุรีรำของเราก็สถานที่ท่องเที่ยวเด่นเยอะเลยนะลุงเนาะ

ปราสาทหิน เขาพนมรุ้งครับเยอะเลยนะครับ
ลุงครับลุงเป็นคนบุรีรำแต่กำเนิดหรือเปล่าครับ

จริงแล้วลุงเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้าง
ก็มีเคยไปที่เขาพนมรุ้งที่เดียวนะครับ ตั้งแต่นานแล้ว
เมื่อก่อนนี้ก็คือแลนด์มาร์คเลยเนอะก็คือต้องไปเที่ยวกันเนาะ

ก็เป็นสิบปีแล้วที่ไม่ได้ไปเลยนะครับ

ทำงานกันนะครับครอบครัวนะครับ
ลุงจ๋าแล้วลุงเคยไปตอนที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ส่องแสง

มันสวยมากเลยนะ ที่ตอนที่พระอาทิตย์ส่องแสงแบบ
แล้วเข้าไปที่ประตูหลายนั่นน่ะ

คำถามมันอยู่ตรงบริเวณนี้แหละครับลุง
ลุงเลือกแล้วนะลุงก็ต้องตอบนะสมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่เดือนที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดประตูทั้งสิบห้าบาน
ตัวเลือกที่หนึ่งมีนาคมตัวเลือกที่สองเมษายนตัวเลือกที่สามตุลาคมตัวเลือกที่สี่พฤศจิกายน
ก่อนจะมาออกรายการลูกสาวได้ติวเข้มให้ผมสถานที่ท่องเที่ยวครับ
ถามลูกสาวว่า ผมจะที่ท่องเที่ยวบุรีรัมย์มีกี่ที่

สองที่ พร้อมไหมครับคุณลุง

ถ้าพร้อมแล้วลุงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ
ข้อสี่เดือนพฤศจิกายนครับ
ตัวเลือกที่สี่พฤศจิกายนครับ
เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยหลังจากที่ตอบครบสี่ข้อแล้วนะครับ
แต่ตอนนี้ลุงจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
ก็คือเรื่องต้นกก พรศักดิ์ส่องแสงบ้านของเรา วอเรย์บอล

ขอเชิญน้องอ้อมมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
กกมันต้องลงไปเลือกต้องลงไปตัดเองใช่ป่ะ

นะครับแล้วหนูดูยังไงว่าต้นไหนมันสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์
ใช้ได้หมดอะจ้ะถ้ามันไม่แก่

จะงามเลยจะเยอะเลยใช่ไหมฮะเออนะแล้วก็ต้องเอาไปตากก่อน

ตากเสร็จแล้วก็ถึงจะมาเจียด

จริงแล้วมีหนูแล้วมีลำไยใช่ไหมที่ช่วยกัน

เด็กน้อยยังไม่รู้เรื่องยังไม่ค่อยได้ช่วยเท่าไหร่
ถ้าช่วยก็ช่วยให้มันหัก ให้อะไรนะ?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

เกี่ยวกับอาชีพของเรานะต้นกกนะครับพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ ค่ะพร้อมจ้ะ กกใช่ไหมหนู อันนี้คือตากแห้งเรียบร้อย แล้วเหรอแบบ นี้ถือว่าเรียบร้อยแล้ว นะครับ กกค่ะ ตากแห้งเรียบร้อยแล้วจ้ะ
มีกกมียางให้และมีลาวนะครับมีระคังให้
เดี๋ยวเราจะกำกกนะครับแล้วนำกกเนี่ยไปตากที่ราว

คุณพ่อกับลำไยขอเชิญครับมาเป็นผู้ช่วยครับ

มัดนะแล้วคุณพ่อทำหน้าที่อะไร

พ่อวิ่ง อ่า พ่อ พ่อเป็นคนวิ่งนะเอาที่ลูกมัดเสร็จแล้วไปไปแขวนไว้ที่ราวนะ
วันนี้นะครับโจทย์และกติกาของเรานะครับคุณผู้ชมครับก็คือ กำกกและนำไปตากบนลาว
จำนวนสามสิบห้ากรัมภายในเวลาสามนาทีครับ ตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแม่ถอนกก
พอแต่ใหญ่มาก็ช่วยแม่ถอนกกแล้วก็ทอศาสตร์จ้ะถอนกกก็เดือนหกทั้งเดือนถอนได้เลยจ้ะ
ไปถอนประมาณสามโมงเช้าถึงสี่โมงเย็นก็ได้ประมาณสักห้าหกถุงปุ๋ยจ้ะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ไม่ค่ะ
ย้อนแสง ย้อนแสง
จริง

เก้าแล้ว เก้าแล้วนะครับ สิบ สี่ สิบห้า สิบห้าแล้ว ยี่สิบแล้วตอนนี้เหลืออีกแค่สิบห้ากรัมเท่านั้นนะฮะ อีก
อ้อมคิดว่าทำได้ไหม ทำได้

คิดได้ครับ ได้ครับ ได้ไหม กองเชียร์ได้ไหม ได้ ได้ ได้ใช่ไหมไม่รู้นะครับเราจะไปฟังเฉลยกันหลัง

จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ลำไยแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ลำไยขึ้นมาตอบครับ

พรศักดิ์ส่องแสงบ้านของเรา

อ้าวขอให้โชคดีนะครับ
ขอเชิญลำไยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ตอนเรียนก็ชอบดูแล้วก็ชอบเล่นค่ะ
นักวอเล็กบอลที่หนูชอบคือใครครับลูก
ชอบพี่นุสลากับพี่ปียนุษย์ค่ะ
พี่ปียนุชเนี่ยจริงๆแล้วหนูว่าเขาเก่งไหมล่ะ เก่งเนาะ ก็เก่งกันทุกคนแหละต้องช่วยกันมันต้องร่วมมือกันเนาะเป็นทีมอะนะหนูหนูเนาะ เอาละ เก่งค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่มันเป็นเรื่องของพี่ปียนุษย์แป้นน้อยนี่แหละนะครับลูก เพราะฉะนั้นสมาธิดีๆคำ ค่ะ
ถามสำหรับเรื่องนี้คือ ปิยนุชแป้นน้อยเกิดเดือนอะไร ตัวเลือกที่หนึ่งพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สองกรกฎาคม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

หนูก็ศึกษาเรื่องวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยมาค่ะ
แต่ก็ได้ข้อมูลมาเล็กน้อยค่ะ

ตัวเลือกที่สองกรกฎาคมครับ
ตอนนี้เหลือสมาชิกอีกหนึ่งสอง
หนูจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พรศักดิ์สองแสงและบ้านของเราบ้านของ

ขอเชิญแม่แหววมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ขอบคุณครับ
แหววอยู่บ้านหลังนี้มากี่ปีแล้วครับ

จ๋าเห็นบอกว่าในบ้านหลังนี้มีตู้อยู่ใบหนึ่งเหรอ?
ตู้ใบนี้ใครเป็นคนซื้อมาครับป้า

เพราะฉะนั้นคำถามมันอยู่ที่ตู้บานนี้
สมาธิดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
มีปลาทั้งหมดกี่ตัว
ตัวเลือกที่หนึ่ง ห้าตัว

ตัวเลือกที่สี่แปดตัว
ตู้นี้อยู่กับห้องลำไยค่ะ
ลำไยซื้อมาก็เข้าไปบ่อยแต่ไม่ได้นับ
ได้ยินโจทย์ข้อนี้ก็ไม่แน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
ก็เลือกที่สองจ้ะหกตัว
ตัวเลือกที่สองหกตัวครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
คุณผู้ชมครับสี่ข้อครบแล้วนะครับ
มาลุ้นและเอาใจช่วยครอบครัวของลุงดำนะครับ
จากบุรีรำว่าจะสามารถพิธีโจทย์คำถามได้ทั้งหมดสี่ข้อ
คว้าทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทได้หรือไม่
เป็นกำลังใจด้วยนะครับในช่วงหน้าครับ
กำกกนะครับและนำมาตากบนราวนะครับ

จะได้โบนัสกลับไปเท่าไร

จะตัดสินอนาคตครอบครัวของลุงดำจากจังหวัดบุรีรำ
จะได้รับทุนต่อชีวิตไปเท่าไร

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
และเรายังมีของขวัญสุดพิเศษให้กับทุกครอบครัว
ที่มาร่วมรายการของเราจากการตอบถูกในแต่ละข้อนะครับ

เพื่อไปลุ้นขายตู้โบนัสจำนวนสี่ตู้
ซึ่งภายในตู้โบนัสจะประกอบไปด้วย

และข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมอีกหนึ่งตู้
วันนี้นะครับมีโบนัสหลังตู้รอให้กลับไปด้วยนะครับ
พร้อมที่จะฟังเฉลยหรือยังครับ

พร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง
สถานที่ท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรำครับ
ผมก็มีอาชีพหลักคือทำนา
จากทำนาแล้วผมก็ต้องหารายได้ทางอื่น

จากปัญหาเรื่องรายได้ไม่พอกินไม่พอใช้แล้ว

ฝนตกมาทีน้ำก็ไหลเข้าบ้านท่วมบ้าน
น้ำไหลเข้ากลัวจะโดนปลั๊กไฟพัดลม
กลัวจะดูดลูกดูดหลาน
ถ้าผมมีเงินสักก้อนนึงผมจะเอาไปใช้หนี้
เพราะผมติดหนี้เขาอยู่สองแสนหลายปีแล้วครับ
ถ้ามีเงินเหลือเยอะกว่านั้นผมก็จะเก็บไว้ให้หลานเรียนหนังสือ
ถ้าหากว่าผมเป็นอะไรไปผมกลัวหลานผมจะไม่ได้เรียนหนังสือ
แล้วผมก็อยากจะมีเงินมาปรับปรุงบ้านยกพื้นบ้านให้สูงขึ้นครับ
เวลาฝนตกน้ำไหลเข้าแล้วผมกลัวจะเป็นอันตรายกับลูกกับหลาน

ตัวเลือกใดต่อไปนี้ไม่ใช่เดือนที่ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ส่องแสงลอดประตูทั้งสิบห้าบาน ข้อ

ต้องลุ้นให้ถูกตั้งแต่ข้อแรกเป็นต้นไปนะครับ

ในข้อแรกถูกไม่ถูก ถูกครับ

ไม่ใช่เดือนที่เกิดปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์
ส่องแสงลอดประตูทั้งสิบห้าบานนะครับ

ในวันที่ สามถึงห้า เมษายน

จะขึ้นส่องแสงรอด

นอกจากนี้ประมาณวันที่

ของทุกปีดวงอาทิตย์ก็
จะตกส่องแสงรอดประตู

ได้รับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ ห้าพัน บาท
กุญแจต่อชีวิตหนึ่งดอก
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับ
จากเรื่องต้นกกครับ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

เราก็ช่วยแกทำงานไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แต่เราก็พยายามจะช่วยสุดความสามารถ

แกต้องหาเงินมาเลี้ยงครอบครัว
มีงานตรงไหนแกต้องรีบไปทำให้มันแล้ว
จะได้เงินมาให้หลานซื้อขนมไปโรงเรียนจ้ะ
และโจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือกำกกนะครับและนำมา

อ้อมทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้

เวลาสามนาทีนะครับทั้งครอบครัวนะฮะ
เวลาไปทั้งสิ้นนะครับสองนาที

ครอบครัวของลุงดำจากบุรีรำนะครับ
ได้รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้หนึ่งหมื่นบาท
กุญแจต่อชีวิตเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งดอกเป็นสองดอก

จากเรื่องบ้านของเราครับ
ฉันมีอาชีพทอเสือ
ตอนนั้นนั่งทอเสืออยู่

แล้วก็หันใจไม่ออก
หมอก็ตรวจเป็นฝีในตับ

ภาพบนตู้บานขวาสุด

ข้อเลือกที่สองจ้ะหกตัว

ในข้อที่เหลือนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก
ภาพบนตู้บานขวาสุดนะ
มีปลาทั้งหมดห้าตัว

ตั้งแต่เล็กจนโตเห็นพ่อทำงานหนักมาก
พ่อไปตัดอ้อยถอนมันหนูก็จะตามไปตลอด
เวลาไปช่วยพ่อทำงาน เห็นแกเหนื่อย

ปิยนุษย์แป้นน้อยเกิดเดือนอะไร

ผิดครับ ปิยนุชแป้นน้อยนะครับเกิดวันที่สิบพฤศจิกายน
พศสองพันห้าร้อยสามสิบสองครับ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

ขอให้โชคดีในการขายตู้โบนัสในครั้งนี้นะครับ
แต่ตอนนี้ลุงดำต้องเลือกก่อนครับว่าจะเลือกกุญแจดอกไหนครับ

กุญแจต่อชีวิตสองดอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ยี่สิบวินาทีสองดอกรวมเป็นสี่สิบวินาทีนะครับ

ขอให้ได้ดังที่ลุงตั้งใจเอาไว้นะครับ

มาดูโบนัสหลังตู้นะครับหมายเลขสองนะครับ
ว่าโบนัสหลังตู้หมายเลขสองจะได้โบนัสกลับไปเท่าไร
ข้าวสารหนึ่งร้อยกิโลกรัมครับ
ยังเหลืออีกหนึ่งตู้นะครับคือตู้โบนัสหมายเลขสี่ครับ
จะได้โบนัสหลังตู้กลับไปบ้านเท่าไร

ครอบครัวของลุงดำนะครับจากบุรีรำนะครับได้รับทุนไปต่อชีวิตทั้งสิ้นนะครับ
หมื่นบาทพร้อมกับข้าวสารอีกหนึ่งร้อยกิโลกรัม
คุณผู้ชมครับหนึ่งปัญหาของเรา
ไม่ได้กระทบแค่เราเพียงคนเดียว
แต่กระทบถึงคนทั้งครอบครัว
ฉะนั้นเวลาหาทางแก้ปัญหา
ก็ต้องอาจใช้หัวใจของคนในครอบครัวสู้ปัญหาไปด้วยกัน
และครอบครัวของลุงดำก็จับมือกันสู้ที่รายการของเรา
และวันนี้ครับผมอยากจะขอฝากครอบครัวของลุงดำไว้อีกหนึ่งครอบครัว
ให้กับคุณผู้ชมได้ช่วยกันดูแลด้วยนะครับ
เขาเป็นครอบครัวที่น่ารักมากแล้วยังต้องดำเนินชีวิตกันต่อ
หวังว่าถ้าเกิดว่าท่านหนึ่งท่านใดพร้อมที่จะต่อลมหายใจให้ครอบครัวลุงดำ
หมายถึงว่าได้อีกหลายชีวิตในบ้านหลังนี้นะครับช่วยกันนะครับ
วันนี้ขอบคุณครอบครัวลุงดำมากนะครับที่มาร่วมรายการของเรา
ขอให้มีแต่สิ่งดีเข้ามานะครับให้คุณพระคุ้มครองครับสวัสดีครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณให้รอดจากวิกฤตนั้น
พบกับผมและคำถามเพียงสี่ข้อที่จะต่อชีวิตของคุณได้ในเกมต่อชีวิต
วันนี้หมดเวลาลงแล้วผมชายามิดชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่ดูรายการเกมต่อชีวิตของเรานะครับแล้วก็อยากจะดูแลครอบครัวที่มาร่วมรายการของเราก็คือครอบครัวของน้องเล่นั่นเองนะครับวันนี้รู้สึกว่าจะมอบเงินทุนเพื่อสร้างบ้านให้กับน้องเล่นะครับก็ได้ฝากตัวแทนมาในวันนี้ครับ
ครอบครัวผมมีอยู่ห้าคนครับก็มีตัวผมคนหนึ่ง
แฟนผมชื่อฝนอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้วครับ

ผมเป็นห่วงอนาคตของพวกเขาจะไม่อยู่มีกินไหม
จะมีเงินส่งเสียเขาเรียนหนังสือไหม
แล้วผมก็ฝันว่าอยากจะมีบ้านที่แข็งแรงแล้วก็ปลอดภัย
ให้ครอบครัวผมได้อยู่อย่างสุขสบาย
วันนี้เป็นตัวแทนของคุณหญิงอุสานะครับ
มนต์เสรีนุสรนะครับได้ทำเงินจำนวนนึงนะครับ
มอบให้กับครอบครัวของน้องเล่ในวันนี้

เล่มีอะไรอยากจะกล่าวไหม
ก็อยากขอบคุณคุณหญิงอุตสาที่มอบเงินสามหมื่น

วันนี้คุณหญิงท่านดูอยู่นะครับ
อาจจะยิ้มแล้วก็มีความสุขนะครับคุณหญิง
ขอให้คุณหญิงสุขภาพแข็งแรงนะครับ

ขอบคุณน้องเล่ด้วยนะครับขอบคุณน้องเล่ด้วยนะครับ
ตอนนั้นน้องฮอตได้เดือนสองเดือน
แม่น้องพอร์ตขอแม่ไปทำงานให้แม่เลี้ยงหลาน

พอได้มีลูกมาแล้วก็รู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยค่ะ

กรอกน้ำสมุนไพรใส่ขวดจำนวนสามสิบขวด
ภายในเวลาสามนาที

ได้ ทำได้ ทำได้ ทำได้
จะได้รับโบนัสกลับไปบ้านเท่า
เท่าไร